หลังจากนั้นมีเจ้าของร้านเค้กใจดีรับเข้าทำงานทำให้มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวนะครับ
และมีคนในโซเชียลแห่เข้าไปให้กำลังใจจำนวนมากครับ
นางสาวพาวินีศรีเกตหรือว่าน้องซายอายุ ยี่สิบ ปีนะครับซึ่งเป็นผู้พิการเท้าขวาจากอุบัติเหตุทางรถยนต์
เป็นอุบัติเหตุรถชนเมื่อสี่ปีก่อนนะครับได้รับกำลังใจจากสมาชิกเพจคนตรังและชาวโซเชียล
รับเข้าทำงานจนมีเงินรักษาตัวเองและช่วยเหลือครอบครัวได้อีกทางหนึ่งครับ
ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาส โดยเฉพาะเจ้าของร้านเค้กและกลุ่มคนตรังที่คอยให้กำลังใจมีความหวังในชีวิต โดยโพสต์ดังกล่าวมีคนเข้าไปกดไลค์กว่า สี่พัน คน และแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจอีกกว่า สี่ร้อย ข้อความครับ
ปีที่แล้วพบภาวะแทรกซ้อนทำให้สูญเสียขาขวาจากใต้เข่าลงไปครับ
จึงต้องใส่ขาเทียมแล้วก็ใช้เวลาการฝึกเดินใหม่ น้องซายบอกว่าหลังสูญเสียขาไปมีภาระค่าใช้จ่ายสูง
จึงโพสต์ข้อความหางานไว้ในเพจคนตรังและได้รับการติดต่อจากเจ้าของร้านเค้กให้ไปทำงาน
ในส่วนของการทำขนมนะครับซึ่งเป็นงานที่นั่งอยู่กับที่ไม่ต้องเดินไปไหนมาไหน
ทำให้รู้สึกทราบซึ้งใจเป็นอย่างมากที่เจ้าของร้านเค้กให้โอกาส
ทำให้สามารถหาเงินไปจุนเจือครอบครัวได้อีกทางหนึ่งครับ